ที่นี่เขาไปจุดทูปขอโชคขอลาบ
กับต้นกล้วยแปลกมันแปลกยังไงไปดูเลย
ค่อยดูกันไปว่าแต่ละที่ที่นำเสนอวันนี้

ไปกันที่สวนข้างบ้านนะคะบ้านเลขที่๑๒๐หมู่๓
บ้านหนองอีดำตำบลหนองโน
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ไปพบกับต้นกล้วยแปลกประหลาดเนี่ย
มันออกปลีสามปลี
เครือในหนึ่งต้น
เฮ้ยมาแบบนี้เลยเหรอสามปีซ้อนเลยเหรอ

เพียบทีนี้แหละคุณใครจะไปนับก็นับนะ

หลังจากที่มีคนเคยถูกรางวัล
ติดต่อกันมาถึงสองงวด

พากันมานั่งรถมาดูมาเห็น
มาอยากเห็นกับตาสิบปากว่ามันไม่เท่าตาเห็น
นำดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดงแป้งฝุ่น
มาเลยล้อมวงเลยค่ะคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องล้อมเอาไว้อะ ต้องล้อมเอาไว้สิ
ตรงนี้ไม่ได้นะ เอาแค่อยู่ในนี้นะ
อย่าเดินออกไปข้างนอกนะนี่คือบริเวณบ้านนะคะ
แล้วเขาก็เอาแป้งไปโรยตามส่วนต่างของกล้วย
ทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้มีโชคมีลาบ
บางทีเนี่ยเขาบอกว่าบางคนก็เห็นเป็นความแตกต่าง
ความแตกต่างที่ลงตัว มันลงตัวใช่ไหม
ใช่คุณนวลจันจันวิเศษเจ้าของบ้านค่ะ
เขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านเข้าไปจับไก่อยู่ในสวนข้างบ้าน
แล้วเป็นคนสังเกตเห็นต้นกล้วย มันดูแปลกค่ะ
ก็คือเครือของมันเนี่ยออกปลีมาสามปลีสามเครือ
ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังไปเล่าให้คนในบ้านฟัง
ทีนี้แหละทุกคนรู้เพื่อนบ้านรู้

ตอนนี้ตลอดข่าวรู้แล้วด้วยเนี่ยก็เลยมาดูกันเนี่ยนะคะ
ต้นกล้วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะออกปลีเพียงแค่หนึ่งปลีหนึ่งเครือใช่ไหมล่ะ
เขาก็เลยมาดูกันแบบนี้หลุบคำตามองจ่องไป
ในหนึ่งต้นมีสามปลีสามเครือแต่ละเครือมีเก้าหวี
นับลูกกล้วยทั้งหมดแล้ว เท่าไหร่

และเขาบอกข้างมีหน่อเล็กขึ้นมาอีกห้าหน่อ

มันก็ต้องขึ้นพอมันแทงปลีออกมาปั๊บใช่ไหม

เออ

มีเวลาให้ผมสัก สามสี่ วินาทีไหม
ไม่มีสามร้อยยี่สิบเจ็ดลูกเยอะมาก